นี่ดอมเป็นน้องคนเล็กนิดไม่รู้ตอนเล็กเนี่ย

เพราะอะไรรู้ไหมพี่ชายสามขวบค่ะ

ก็นี่ไงพี่เขาก็รักน้อง
เห็นว่าน้องหนึ่งเดือนร้องหิวนมใช่ไหม

แม่เห็นลูกชายอุ้มมาแบบนี้
เข่าอ่อนเลยค่ะ ดูกองกองทัพอยู่ เนี่ยดูมันหิ้วน้องออกมา
อย่างเงี้ย เห็นมันหิวเนี่ยออกมาไหมนะ นี่แหละฮะน้องกองทัพ
กองทัพคือตัวพี่ชายนะอายุสามขวบค่ะ

เดินเองยังลำบากหิ้วน้องอิง ฟ้ามา เนี่ย
อิงฟ้าคือน้องสาววัยแค่หนึ่งเดือนครับ

แบบไปหิ้วตรงท้ายทอยนะ
หันหน้าเข้าหาแล้วแล้วเอาแขนค้อมไปตรงท้ายทอย

โอ้โหเหมือนเอามือซ้ายโอบใต้รักแร้น้องสาวไว้ครับแล้วมือขวาเนี่ยรัดคอไว้
แม่เห็นไงแม่คือเปิดร้านค้าอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมฮะดูดิเอามือทาบอกใจแทบคว่ำ
นี่พนักงานแม่ก็โอ้โหตกใจกันใหญ่ เหตุเกิดสี่ธันวาที่ผ่านมาครับ
คุณแม่เนี่ยชื่อคุณแม่พรมฤดีเป็นแม่ของเด็กทั้งสองคนนี้นะ
ก็บอกว่าแม่เนี่ยเปิดร้านขายของในพื้นที่อำเภอปากช่องที่นครราชศรีมา
แต่ตัวบ้านจริงอยู่หลังร้านห่างกันประมาณสามสิบเมตร
ตอนนั้นน้องอิงฟ้าวัยเดือนหนึ่งเนี่ยนอนหลับอยู่ที่บ้าน
ส่วนพี่กองทัพพี่ชายวัยสามขวบนั่งดูทีวีอยู่ข้างนี่แหละ
พ่ออยู่ไหนแล้วพ่อทำงานอยู่ที่หลังบ้าน
ปกติแล้วน้องกองทัพเขาไม่อุ้มน้องสาวเลยนะ
แต่วันนั้นจู่น้องกองทัพก็หิ้วไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าอุ้มนะหิ้ว
หิ้วน้องอิงฟ้ามาหาบอกแม่น้องร้องไห้หิวนมน้องหิวนม
ก็เลยรีบวิ่งไปหาตามคลิปเลยครับแม่แม่ก็เข่าแทบทรุดอย่างที่บอก
หลังจากนั้นแม่เนี่ยพาน้องอิงฟ้าไปหาคุณหมอเลย
เบื้องต้นเนี่ยเจอแค่รอยช้ำเล็กน้อยบริเวณท้ายทอยครับ
แต่พอเอ็กซ์เรย์แล้วก็เออโล่งอกปกติไม่มีอะไรแตกร้าวครับ
ตอนเช้ามาเนี่ย นี่ นี่คุณแม่นะโอ้คุณแม่สวยเชียว ไม่แข็งแรงนะ ก็ นะ
ก็มา อธิบายให้ลูกชาย ฟังว่า หนู ยังเด็ก เกินไปที่ จะอุ้มน้อง นี่จะเป็นข้อเริ่มต้นนะคะสำหรับ ทุกท่าน ที่สอนในวัน นี้นะ
เพราะน้องเพิ่งเดือนเดียวคอน้องยังไม่แข็ง
ถ้าคอแข็งแล้วต้องเป็นแบบพี่เบิร์ตอันนั้นคอแข็งจริง
คนละแบบดอมคนละแบบคนละแบบ ใช่ใช่
คุณแม่บอกถ้ามีอะไรเรียกพ่อกับแม่นะ น้องกองทัพก็เข้าใจครับ เออ
อ่าฝากเตือนคุณพ่อคุณแม่มีลูกเล็กอย่าปล่อยให้อยู่ตามลำพังครับ
โอบผมจนอายุป่านนี้ ผมยังอุ้มเด็กไม่ค่อยเป็นเลยพี่เบิร์ต

ไม่เป็น อ๋อ อุ้มเด็กเล็กมากไม่เป็นอุ้มเด็กเล็กมากไม่เป็นเออแค่นั้นแหละ